กลับมาในช่วงนี้ยังคึกคักสนุกสนานเฮฮาเพราะว่าเราจะพาไปกินกันต่อเนื่อง
ต้องค่ะเมนูของกินวันนี้ยังไม่หมดนะคะที่เราจะพาไปนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยว
ใครที่เป็นสายก๋วยเตี๋ยวห้ามพลาดเลยเพราะว่าร้านนี้อยู่ในจังหวัดลำปาง
และทีเด็ดของร้านเขาก็คือไม่ใช่ใส่ถ้วยธรรมดา
ใส่อะไรฮะ เออใส่คุณมันก็เละเลี่ยราดเลย ใส่ดิฉัน
เขาเรียกว่าใส่ใบตองตึงหอมมารสชาติเด็ดมาก
อร่อยถูกปากขนาดไหนตามคุณนันทพรธาวระไปกันเลย
ตลอดกินอาทิตย์นี้นะคะ พาคุณผู้ชมขึ้นเหนือมาที่เมืองรถม้าจังหวัดลำปางเจ้า
ที่นี่นะคะ อาหารประเภทเส้นอย่างก๋วยเตี๋ยวเนี่ยถือว่าเป็นอาหารที่คนที่นี่ถูกปากถูกใจกันมากเลยค่ะ
แต่ว่าก๋วยเตี๋ยวที่นี่อาหารเมนูที่ธรรมดาแบบนี้ แต่ทำไมผู้คนที่นี่ถึงได้ติดใจกัน เดี๋ยวเราไปดูความพิเศษกันค่ะ
โอ้โห เห็นผู้คนมากันเยอะแยะแน่นร้านขนาดนี้ พี่เขาไม่ได้นัดกันมาแน่ๆค่ะ
เพราะกลิ่นหอมๆของก๋วยเตี๋ยวมันฟุ้งกระจาย เตะจมูกเรียกน้ำย่อยสักขนาดนี้ ใครจะไปทนไหว
กับเมนูที่ธรรมดาธรรมดาแต่ไม่ธรรมดาก๋วยเตี๋ยวสูตรโบราณห่อด้วยใบตองตึงแห่งเดียวในจังหวัดลำปาง
ทีมตลอดกินแอบย่องเข้าไปล้วงสูตรเด็ดเคล็ดลับความอร่อยกันถึงในครัว เส้นที่ลูกค้านิยมสั่งมากที่สุดคือเส้นเปีย
มีลักษณะคล้ายเส้นใหญ่ เมื่อลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวแล้ว ก็จะคลุกเคล้ากับเครื่องปรุงพริกป่นและถั่วป่นที่ทางร้านคั่วเองหอมๆ
ให้ได้รสชาติเข้ากัน จากนั้นจะนำมาห่อใบตองตึง มัดด้วยเส้นตอก ก็จะได้ก๋วยเตี๋ยวห่อโบราณอย่างที่เห็นนี้แหละค่ะ
คุณป้าอำพันนีเทพศาลเจ้าของร้านบอกกับเราว่า
สืบทอดการทำก๋วยเตี๋ยวสูตรโบราณตั้งแต่รุ่นคุณยายปัน
ที่เคยเปิดร้านขายในบ้านมานานกว่า ห้าสิบ ปี

อยู่ที่การนำใบตองตึงมาใช้ห่อก๋วยเตี๋ยว

ได้รับความนิยมจากนักชิมทั้งในและต่างจังหวัด
ด้วยกระแสโซเชียลที่เข้ามาเช็คอินหน้าเพจเฟซบุ๊ก
ทำให้ผู้คนเข้ามาลิ้มรสความอร่อยจนแน่นร้าน
โดยเฉพาะช่วงเทศกาลและวันหยุด
เรียกได้ว่าลวกเส้นห่อกันแทบไม่ทันค่ะ

เพราะว่าเวลากินใบตองนี่มันจะมีความหอมอ่าใบตองตึงนี่จะมีความหอม
โดนความร้อนก็จะหอม อยากให้ขึ้นมาชิมรสชาติก๋วยเตี๋ยวแห้งห่อใบตองตึงตีเดียวในลำปางเนาะ แล้วก็ ลองมาชิมดูค่ะ จะได้รสชาติ ความหอมของใบตองตึงเจ้า
เป็นที่ถูกอกถูกใจของนักชิม แต่ละวันมีลูกค้าทั้งในลำปางและต่างจังหวัด
เดินทางเข้ามาลิ้มรสความอร่อยของก๋วยเตี๋ยวใบตองตึงกันไม่ขาดสาย
ถ้าใครมาช่วงกลางวันบอกเลยว่าไม่มีที่นั่งแน่นอนจ้า
แน่นทั้งเครื่องและอิ่มใจในราคาเบา
เพียงห่อละ สามสิบ บาทเท่านั้น
ลูกค้าส่วนใหญ่นิยมสั่งแบบแห้งต้มยำ
ซึ่งจะมีน้ำซุปต้มกระดูกหมูเสิร์ฟคู่กัน

เรียกได้ว่ามาเสิร์ฟปุ๊บก็แกะกินปั๊บ
อร่อยจนแทบไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยจ้า มันดูแบบโบราณดีเนาะเออดูธรรมชาติเนี่ยอืม หาจะหายากใบตองตึงตีที่อื่นจะบ่มีลำปางก็มีร้านก๋วยเตี๋ยวเยอะเนาะแต่ว่า
ที่นี่ก็มีเอกลักษณ์แล้วก็รสชาติโอเคอร่อย ก็เชิญชวนมาแอล รสชาติเป็นเอกลักษณ์ไม่ต้องปรุงนะครับ ไม่ต้องปรุงก็อร่อยได้แล้วก็ แปลกแปลกตรงใบตองตึงใบตองตึง ครับแต่นี่มากินปาก
มีคนมาทานก็ไปบอกไปพูดว่าตรงนี้นะอยู่ตรงนี้

อย่างแรกก็คือมันแปลกกว่าที่อื่นค่ะ
แล้วก็เพื่อนก็แนะนำมาอร่อยมากค่ะ

ราคาอย่างพวกหนูเป็นนักศึกษาก็เป็นราคาที่พอดีค่ะ

ค่ะ แล้วก็อิ่ม อิ่มค่ะ อิ่มค่ะ ได้เยอะ เยอะด้วย คนเยอะ
ปกติค่ะคนเยอะก็เป็นปกติของร้านนี้อยู่แล้วค่ะ
เราก็พร้อมรอรอได้รอได้ค่ะ
รอมีรอนานกว่านี้ก็รอค่ะ
สำหรับร้านก๋วยเตี๋ยวห่อใบตองตึง
ตั้งอยู่ที่ตำบลต้นทงชัยอำเภอเมืองลำปาง
เปิดบริการทุกวันตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที
ไปจนถึงเวลา สิบห้า นาฬิกาไม่มีวันหยุดราชการ
สามารถสอบถามรายละเอียดและติดตามความเคลื่อนไหวของทางร้านได้
ผ่านทางเฟซบุ๊คก๋วยเตี๋ยวห่อใบตองตึง
ยังมีบริการส่งพื้นที่ใกล้เคียง
หากใครอยากจะลองชิมก๋วยเตี๋ยวรสเด็ด
รับประกันความอร่อยเชิญเช็คอินกันที่ร้านได้เลยเจ้า
นันทพรธวระ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
คุณผู้ชมส่งมาว่ารายการนี้มันฆ่าคนหิวชัด

เอาไปกินกันได้นะครับก๋วยเตี๋ยวห่อใบตองตึงตรึงตึงโป๊ะ
คือถ้าใบตองตึงเนี่ยดีถ้าใบตองยานเนี่ยไม่ดีแน่

เอาล่ะคุณผู้ชมครับหมดเวลาของตลอดข่าวสุดสัปดาห์แล้วนะครับ
เจอกันใหม่อาทิตย์หน้าเวลาเดิมแบบนี้

ที่สำคัญอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนช่วงหน้าถ่ายทอดสดกับการขันฟุตซอลไทยลีก

ส่วนช่วงนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป